ตอนที่ขับรถมาทำงานก็ยังตก
ครับ ก่อนเข้านอนตื่นนอนก็ยังตก

เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องถามนะคะว่า
น้ำท่วมขังรอการระบายไหม

พาคุณผู้ชมไปสำรวจกันหน่อยแต่ละจุด

มันมันเทียมไฟรถแล้วเว้ยน้ำอะดูดิ

สุขุมวิทย์ต้องใช้คำว่าเป็นคลองสุขุมวิทย์เถอะค่ะ

ใช่แทบทั้งสายเลยกลายเป็นคลองแบบนี้นะคะ
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดค่ะตรงนี้นะคะ
เออมีคนแชร์ภาพรถเก๋งน้ำท่วมไปครึ่งล้อเมื่อสักครู่
แต่ยังขับฝ่าต่อไปได้นะคะ
บางคันไม่ไหวถึงขั้นต้องจอดแล้วก็เรียกรถยก
ให้มายกรถตัวเองไป

นี่ถ้าถ้าจอดเสร็จเลยนะ

รถเก่งสีดำขับลงมาจากทางด่วนก่อนถึงแยกคลองตัน
ไปเจอน้ำท่วมสูงแบบนี้ขับต่อไปไม่ไหว

นิ่งเลยค่ะยอมเลยนะคะยกมือยอมแพ้เลยนะคะ

ช่วงเช้าสักประมาณตีสี่นี่ก็ยังหนักอยู่นะ

เอกมัยไม่น้อยหน้าไม่แพ้กันเลยนะคะ
คุณอุ๋ยบุดด้าเบสดารานักร้องมีการโพสต์รูปลงในโซเชียลด้วยนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความนี่เวนิสอยู่ไม่ไกลแค่เอกมัยนี่เอง

ใช่นะคะลักษณะคือประชดแหละดูออกนะคะ
คุณฮายพี่ฮายอภพรนครสวรรค์
นามสกุลนครสวรรค์แต่โพสต์ภาพที่บ้านแก

ขับรถกลับบ้านเจอสภาพน้ำท่วมครึ่งล้อ
โพสต์ในไอจีตามหาท่านผู้ว่าชัดชาติกรุงเทพ
มาช่วยด้วยนะคะตามหาท่านชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพมาช่วยด้วย
นี่นะคะส่วนรามคำแหงเออรามคำแหงนี่ก็หนักนะคะ
หนักไม่แพ้กันเลยโดยเฉพาะหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง

จอดดับแบบนี้ดับกลางทางแบบนี้นะคะ

คือน่าจะลุยมาก่อนก่อนหน้านี้แล้วก็มาดับตรงนี้ค่ะ

มันอาจจะซัดเข้าไปในท่อไอเสีย

ต้องลงมาช่วยกันเข็นแบบนี้นะคะ
คือเข็นกันท่ามกลางสายฝนแล้วค่ะ

บดินเดชารถเล็ก

รถเล็กผ่านได้แค่บางคันนะคะ

ทางเข้าอสมทถนน ย่านรัชดา โอ้โห

มอเตอร์ไซค์ จอดข้างๆเนี่ยนะมอเตอร์ไซค์
เวลารถใหญ่ขับผ่านเป็นคลื่น เป็นคลื่น
นี่คือเลี้ยวเข้าจากพระรามเก้ามาเลยนะ

เพราะฉะนั้นเมื่อวันดิฉันต้องล้ออ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง

นี่หนักเลยนะตรงนี้หนักมากเลยค่ะ
เห็นไหมล้มระเนรนาศแบบนี้

ส่วนรถเมย์ค่ะให้บริการไหมเมื่อคืนยังให้บริการอยู่นี่

เนี่ยเป็นช่วงเลิกการพอดีด้วยนะคะ

ลำสำลีนะคะมันซัดเข้าไป

ประตูรถเมย์พอเปิดปุ๊บน้ำเข้าทันทีมันไม่ได้
สูงมากอะนะคะโอ้มีคนแซวว่านี่สวนสยามทะเลกรุงเทพสาขาสองนะคะ
ครับรถเมย์ก็โดนแท็กซี่โดนไหมรถเมย์สูงยังโดนแท็กซี่เหรอโอ้
นี่นี่คือสภาพนี่ภายในห้องโดยสารของแท็กซี่นะคะ
นี่ผู้โดยสารถ่ายอะสิเนี่ย ใช่ค่ะลักษณะนี้คือท่วมถึงข้อเท้าอะ
ข้อเท้าผู้โดยสารแต่ความสปีริตของพี่โชเฟอร์ พี่แกยังขับฝ่าน้ำท่วมอะ
ไปส่งผู้โดยสารต่อนี่ค่ะ คนถ่ายคลิปอะบอกว่าระหว่างทางเนี่ย
โชเฟอร์เนี่ยเปิดกระจกแล้วก็ปิดแอร์แล้วถามนะน่ารักมากเลย ฮะ
ถามผู้โดยสารตลอดโอเคไหมโอเคไหมที่สุดแล้วก็พาเธอไปส่งบ้านได้อย่างปลอด
คือผู้โดยสารก็อยากจะถามกลับแล้วรถพี่โอเคไหม พี่โอเคไหมเออแล้วพี่โอเคไหมนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องอวยยศแล้วล่ะค่ะสปีริตเกินร้อยแบบนี้นะคะ
พี่แท็กซี่เนี่ยพี่โชเฟอร์ชื่อว่าคุณปัญญาศรีจุ้ยทะเบียนรถแท็กซี่
ททหารบใบไม้หนึ่งสองหกเจ็ดเพราะอะไรรู้ไหมที่ต้องอวยยศขนาดนี้
เพราะแท็กซี่บางคันนะเจอแบบนี้โอ้ยทิ้งเรากลางทางเลย
รับแล้วปล่อยลงเลย เออปล่อยลงระหว่างทางเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่รถนะคะน้ำมันไปทุกที่ค่ะ
คุณผู้ชมบ้าน บ้านเรือนประชาชนก็เอ่อท่วมเข้าไปเหมือนกันนะคะ
อย่างบ้านหลังนี้เก็บของไม่ทันทรัพย์สินก็เสียหายเหมือนกัน
เจ้าของคลิปบอกว่ามีพัสดุเตรียมส่ง ให้ลูกค้าเสียหาย ไปกว่าห้าพัน บาท อันนี้ก็ ของที่นำเข้ามาขาย
โอ้แย่เลย นี่ค่ะนี่เดินลุยน้ำท่วมในบ้านตัวเองเลยนะคะ
นี่บ้านหรือคลองนะคะ นี่เป็นแค่บางจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียกว่ากระทบกันทุกหย่อมยาก
ทั่วกรุงเทพมหานครทีมข่าวไทยรัฐทีวีเช็คล่าสุด
ตอนสักประมาณตีห้ากว่านะคะยังมีบางจุดที่น้ำท่วมขังอยู่นะคะ
โดยเฉพาะสุขุมวิทย์แถวบ้านดอม สุขุมวิทร้อยเอ็ดทับหนึ่งอันนี้หนักเลยนะคะ
เป็นน้ำท่วมสูงมากๆเลยเช้านี้ใครไปทำงานก็เตรียมรับมือนะคะ
กรมอุตุบอกจะถึงยี่สิบสี่เลยนะ ใช่ ที่ว่าฝนจะหนักนะครับ
ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนระวังเช็คสภาพอากาศแล้วก็เตรียมรองเท้าบูธหน่อย

เรามาสัญญากันไหมคุณผู้ชมคนกรุงเทพเราจะทิ้งขยะลงถังเท่านั้น
เพราะว่าปัญหาที่น้ำมันระบายช้าเนี่ยขยะทั้งนั้นเลย
ต้องช่วยกันนี่ค่ะต่อให้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีก็ช่วยไม่ได้